แต่ว่าในช่วงแรกนะครับไปติดตามเรื่องราวของการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองในหลาย ๆ จังหวัดก็ดำเนินการแล้วเสร็จ
ตอนนี้ใกล้ที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับรวมไปถึงความสวยงามของลานดอกดาวเรือง
ในหลายจังหวัดนี้ตอนนี้เริ่มบานสะพรั่งแล้วครับ
อย่างที่จังหวัดนี้นะครับไปที่สุราธานีกันก่อน
ที่เห็นอยู่นี่คือแปลงดาวเรืองกว่า สามพันห้าร้อย ต้นนะครับที่เริ่มบานสะพรั่งสวยงามแล้ว
อยู่ในบริเวณศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีดาวเรืองอีกประมาณ สามพันห้าร้อย ต้นที่ปลูกไว้ที่บริเวณเทศบาลตำบลพรุพี
เพื่อที่จะนำมาประดับตกแต่งตามสถานที่สำคัญต่างในจังหวัดด้วยครับ
ไปดูบรรยากาศกันที่จันทบุรีกันบ้างนะคะ
ที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดจันทบุรี
มีเจ้าหน้าที่และกลุ่มจิตอาสาเฉพาะกิจก็นำต้นดาวเรืองที่ชาวบ้าน
และทางเทศบาลเมืองจันทบุรีร่วมกันปลูกเอาไว้กว่า แปดพัน ต้น
ประดับตกแต่งบนภาพลายเส้นพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้

ใช่แล้วครับส่วนอีกหนึ่งจังหวัดสวยงามไม่แพ้กันเลยครับ

เขาจัดกิจกรรมปลูกดาวเรืองและนำมาจัดเรียงเป็นรูปหมายเลขเก้าไทยครับ
อยู่ที่บริเวณสารกลางจังหวัดนะครับ
เพื่อให้บานสะพรั่งพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ขณะที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างก็ช่วยกันปลูกดาวเรือง
แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองอย่างเช่นดอกทานตะวันและปอเทืองครับ
ซึ่งก็เริ่มทยอยออกดอกบานสะพรั่งแล้วด้วย
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
นายสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซานำคณะลงพื้นที่
ไปติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ที่บริเวณลานอเนกประสงค์วัดโสธรวรารามวรวิหาร
ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ
ตอนนี้ดำเนินการคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
และทางจังหวัดจะจัดพิธีบวงสวงพระเมรุมาตรจำลองในวันที่ สิบหก ตุลาคมต่อไปค่ะ
จริงก็น่าจะเกือบแล้วเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ

นายนรงศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
เข้าตรวจดูการก่อสร้างพระเมลุมาตรจำลองภายในสนามบินเก่าฝูงบิน สี่
เขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับ
ขณะนี้เนี่ยการก่อสร้างแล้วเสร็จ
ส่วนบริเวณโดยรอบนั้นอยู่ระหว่างการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามสมพระเกียรติ
เพื่อเตรียมจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
อย่างที่บอกหลายจังหวัดเนี่ยจริงน่าจะเสร็จเกือบที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือแค่เก็บงานเล็กน้อยเท่านั้นห้างร้านตรงนี้ยังมีอยู่
เพื่อที่จะเก็บงานบ้างในบางจุดเพราะช่วงนี้มีฝนตกลงมา
ก็ต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยแต่ทันตามกำหนดแน่นอน

นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เป็นประธานรับมอบดอกไม้จันทร์กว่าหนึ่งแสนดอก
จากตัวแทนจากหน่วยงานต่าง
โดยจนถึงขณะนี้ก็มีดอกไม้จันทร์ที่รวบรวมจาก ยี่สิบห้า อำเภอกว่า สอง ล้านดอกแล้วนะคะ
ทางผู้ว่าก็บอกว่าน่าจะเพียงพอสำหรับ
การใช้ในพิธีถวายดอกไม้จันทร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ปิดท้ายกันที่ที่ว่าการอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ก็ได้เข้ารับสิ่งของพระราชทานประกอบไปด้วยนะครับ
มีหมวกผ้าพันคอเสื้อยืดสีดำปลอกแขนและกระปุกออมสินด้วยนะครับ

ลงทะเบียนเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจเนี่ยรวมกว่า เก้าหมื่น คนเลยทีเดียวครับ